เคยได้ยินเรื่องเล่าเคยได้ยินตำนานกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ใช่ไหม
แต่เหตุการณ์นี้ห่อข้าวน้อยฆ่าเมีย
ผัวหิวอะค่ะแล้วเอามีดมาฟันเมียจนตายเลยค่ะ
นี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมตำรวจได้รับแจ้ง
ว่ามีเหตุทะเลาะวิวาดกันผัวเมียทะเลาะกันทำร้ายร่างกาย
แล้วฝั่งสามีเนี่ยเอาดาบฟันภรรยาเสียชีวิตในกระท่อมหลังหนึ่ง
พื้นที่ที่หมู่บ้านห้วยนางงิ้วที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน
คือหมู่บ้านนั้นเป็นหมู่บ้านชนเผ่าอยู่ในหุบเขานะคะ
จุดที่เกิดเหตุตอนที่ตำรวจเข้าไปเบลอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอเนี่ย
เป็นร่างของฝั่งเมียนะนางกิ่งแก้วเชี่ยวชาญอายุสามสิบแปดปี
ตายอยู่บนที่นอนนะคะใส่เสื้อยืดคอกลมสีชมพูแล้วก็มีผ้าห่มเนี่ย
คลุมเอาไว้แต่ที่ผ้าห่มโชคไปด้วยเลือดทั้งหมดเลย
โดนผัวฟันด้วยของมีคมที่แขนขวาสองสามแห่ง
ที่หัวเข่าซ้ายมีแผลลึกอีกสองสามแห่ง
หัวเนี่ยโดนฟันจนกระโหลกเปิดเลยค่ะคอก็เกือบขาด
แล้วใกล้ๆมีดาบเปื้อนเลือดยาวประมาณสักฟุตหนึ่งตกอยู่
ตำรวจเก็บหลักฐานทั้งหมดค่ะก็ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลเวียงสา
ส่วนผู้ก่อเหตุฝั่งผัวเนี่ยนะคะคือนายเจริญชัยเชี่ยวชาญอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
พอฟันเมียเสร็จ ขับรถหกล้อเนี่ยไปมอบตัวที่สพเรือง
แล้วก็เอาปืนลูกซองยาวเครื่องกระสุนปืนลูกซองสองนัดไปให้ตำรวจด้วย
ทีนี้ตำรวจก็คุมตัวค่ะจากสพเรืองใช่ไหม
เอาไปสอบต่อที่สพเวียงสา
ฝั่งผัวนายเจริญชัยเนี่ยเขาบอกว่าผมอะเตรียมอาหารจะไปกินที่ทำงานก็ห่อข้าวเอง
แต่พอถึงเวลาพักกินข้าวเฮ้ยห่อข้าวที่เตรียมมาไปไหนอะ
ก็ต้องขอข้าวลูกน้องกินสิ กินก็กินไม่อิ่มอืม
เลิกงานมาปั๊บกลับมาถึงบ้านตรงมาหาเมีย
ห่อข้าวเนี่ยอุตส่าห์เตรียมมาเนี่ยมันหายไปไหน
เอาไปถึงที่ทำงานไม่มีจะกินเมียบอกว่าคือเมียเอาออกไปไง
พอเมียเอาออกไปเอ้าผัวไม่มีห่อข้าวกินผัวก็โกรธก็โมโหเมีย
แล้วทีนี้จังหวะนั้นคือเขาให้ข้อมูลกับตำรวจนะ
ว่าเมียเอามีดดาบออกมามันจะฟันจะฟันตัวสามี
ทีนี้ก็สู้กันใหญ่เลยค่ะแยกมีดดาบจากเมียมา
แล้วก็เอามีดฟันไปที่ร่างเมียจนเมียนอนแน่นิ่งไปเลยนะคะ
งานบ่มีกินแบ่งของน้องเบาไปให้กินแหนม นี่แหละค่ะพอเล่าให้กับตำรวจฟังทั้งหมดตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาแหละ
ฝั่งสามีเนี่ยนะฆ่าผู้อื่นตาย
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ